จากเมื่อวานนี้คุณสืบสกุลก็ให้ได้ดูคลิปไปแล้ว
เป็นคลิปของผู้ชายที่ขี่วินมอเตอร์ไซค์
แล้วกำลังดุด่าอบรมด้วยถ้อยคำที่รุนแรงกับเด็กนักเรียนกลุ่มนึง

เขาบอกว่ามาจากการที่เด็กนักเรียนกลุ่มนี้

มีการไปด่าทอแม่ของวินมอเตอร์ไซค์
เดี๋ยวดูบางช่วงบางตอนของคลิปนี้กันหน่อยนะคะ
นี่ค่ะคุณผู้ชมเป็นส่วนหนึ่งช่วงหนึ่งของคลิปเท่านั้นเอง
ทีนี้พอเห็นมีคลิปแบบนี้เนี่ย
เราก็ส่งทีมข่าวไปค่ะคุณอรพันธ์ขันทองคำ

เป็นบริเวณลานวัดแห่งหนึ่งในอำเภอเมืองสมุทรสาคร

ผู้ชายคนนี้คือคนเดียวกันกับที่อยู่ในคลิปค่ะ
คือนายดำรงชัยโหมดตัวหรือโหมดตัวหรือว่าหมู
อายุ ยี่สิบแปด ปีนะคะเป็นวินมอเตอร์ไซค์ในคลิปนี่แหละ
บ้านเขาอยู่ติดกับวัดแล้วก็โรงเรียน
ทีนี้คุณอรพันธ์นักข่าวก็สอบถามถึงเรื่องนี้
ซึ่งทางด้านคุณหมูเนี่ยนะคะก็เล่าให้ฟังบอกว่า
แม่เนี่ยเล่าเหตุการณ์ให้ฟังอีกทีนึง
ว่ามีเด็กนักเรียนกลุ่มนี้มากันประมาณเกือบยี่สิบคน
มานั่งเล่นกันอยู่หน้าบ้าน แล้วเด็กกลุ่มนี้เขามีพฤติกรรมยังไงบ้าง เดี๋ยวไปฟังจากปากของคุณหมูค่ะ คือว่ามีเด็กประมาณสิบ
คนเนี่ยมานั่งรวมตัวกันอยู่อย่างนี้นั่งดูบุหรี่หรืออะไรกันอยู่อย่างนี้ทำก่อความเสี่ยงวุ่นวายแม่ผมก็เลยออกมาว่าเอ้ยไปไปคุยที่อื่นอะไรที่อื่นปุ๊บแล้วก็ได้ได้ยิน
เสียงด่าแม่ผมว่าอีแล้วผมกลับมาจากอำเภอพอดีผมก็เลยขี่ตะเวนตามหาเด็กพวกนี้
ว่าคนไหนด่าแม่ผมใช่ไหมครับ
ก็ตะเวนหาก็จะเห็นภาพในดังในคลิปนะครับ
ว่าผมก็ตามหาแต่เด็กคนนี้เอาเบิ้ล
บื้นที่ว่าจับชะโงกคอมองบื้น

คือว่ามาก่อความวุ่นวายทุกวันรวมปีแล้ว
ทำเสียงดังพี่สูบบุรีเอ่ย

สูบบุหรี่เช้าหกโมงบุหรี่สิบมวลก็สิบมวล

เพราะผมความโมโหมากก็คือว่าเด็กด่าแม่ผมไงความโมโห

เขาก็เก็บไว้นานนะนะหลายเรื่องหลายเหตุนะฮะ
ถูกต้องค่ะแล้วก็ยืนยันว่าไม่ได้จะทำร้ายร่างกายนะ

เพราะว่าทนไม่ไหวแล้วกับพฤติกรรมนี้เป็นปีแล้วอะค่ะ
แล้วก็ไอ้ที่ทำให้ฟางเส้นสุดท้ายมันขาดคือ
มีการด่าทอถึงบุพการีด้วยถ้อยคำหยาบ
มาก แต่ก็มีการขอโทษกับสิ่งที่มีการแชร์กันไปในโลกโซเชียลแล้ว
ดูพฤติกรรมเขาอาจจะด่าทอด้วยถ้อยคำที่รุนแรงเกินไป
ทีนี้พอมันเป็นประเด็นมาเนี่ยเราก็
เอ๊ะแล้วถ้าเกิดเด็กอยู่ในชุดนักเรียนอยู่ชุดพละแบบนี้
ทางโรงเรียนเขาทราบเรื่องไหมจะเป็นยังไงบ้าง

คุณครูอารมณ์แย้มอุบลหรือว่าคุณครูกุ้ง
รักษาการผู้อำนวยการโรงเรียนบางปิ้งที่อำเภอเมืองสมุทรสาครนะคะ

ก็บอกว่าพอรู้เรื่องจากคลิปนี้ รีบไปตรวจสอบเลย
เรียกเด็กที่อยู่ในคลิปบางคนมาคุยแล้ว
ซึ่งเด็กในคลิปเนี่ยบางคนก็เป็นนักเรียนชั้นม๒
เรียกผู้ปกครองของเด็กมาคุยถึงเรื่องที่เกิดขึ้นด้วย
แล้วก็จะขอความร่วมมือให้ช่วยตักเตือนถึงพฤติกรรมที่ไม่เหมาะสม
ถามไปถึงบทลงโทษของนักเรียนกลุ่มนี้ด้วยค่ะ
ซึ่งทางด้านรักษาการผอบอกว่าคงไม่ถึงขั้นไล่ออก
แต่จะเป็นการเรียกผู้ปกครองให้มารับทราบพฤติกรรม

แล้วก็นำเด็กไปขอโทษผู้ใหญ่

รวมถึงแม่ของคุณหมูที่เด็กมีการไปด่าทอด้วยนะคะ